อีกหนึ่งเรื่องดูเอาไว้ใช่ว่าเออเรื่องราวแบบนี้คือเจอกับอะไรบางอย่าง
แล้วเราก็ตกอกตกใจหาวิธีในการเอาตัวรอด

เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเวลาเจอหมีต้องทำไง

สัตว์ร้ายที่จะมาทำร้ายมันอย่างแมว ก็ต้องแกล้งตายเหมือนกันครับ อะ ได้เหรอ

ไง นี่ตอนแรกจะไปแล้วอุ้ยเจอเจอแมวโดดมาทำไง
กั้นหายใจต้องกั้นหายใจด้วยนะ
กั้นหายใจแล้วก็เอาตัวพิงกำแพง

หนูตัวนี้ก็เฮ้ยตกใจทำไงดี
แกล้งตาย แกล้งตาย
หนูแกล้งตายว่าหนีแมวครับ

ใครจะไปเชื่อครับมันเกิดขึ้นแล้วนี่นี่
คือแมวมันอยู่มันกระโดดลงมาแล้วดูหนูนิ่งเลย
จริงดิฉันว่าแมวมันไม่เห็นหรือเปล่าคุณ

แมวมันต่อให้หนูตายมันก็เล่นนะ

ดิฉันว่ามันไม่เห็นมันไม่ได้แกล้งตายแล้วรอด
คือถ้าปกติหนูมันตกใจหรืออะไรมันวิ่งแล้วนะ

แล้วมันวิ่งเร็วด้วยแต่นี่อยู่มันเฉยเลย

มันอาจจะเรียนรู้ว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหน
ก็ไม่รอดพ้นจากกงเล็บของเจ้าแมว

อะงั้นทฤษฎีที่ว่าเจอกับสัตว์อันตรายให้แกล้งตาย

คุณลองดูเวลาคุณเจองูอะ คุณลองแกล้งตาย เฮ้ยงู หลับตา เจองู
เคยบอกมีคนว่าได้ผลนะเจอกับอะไรที่เป็นอันตรายนะ

ผมยังเคยบอกเลย เจอเจอเมียจับได้ ว่า
ให้ทำไง เออ แกล้งตายแล้วปรากฏว่ารอด ว่าไปเที่ยวมา แกล้งตายครับ ตายจริงครับ ไม่แนะนำ